พี่ถามจริงเคยขับรถระยะทางไกลแล้วต้องแวะปัสสาวะข้างทางไหม

ไม่ใช่ในปั๊ม ริมทางอะ ริมทาง ไม่เคยไม่เคย ผมเคยผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดี

ไม่มีหาก็แล้วรอก็แล้ววิ่งเป็นสิบกิโลพอมาเจอรถติดรถติดอีก
ผมเข้าใจหัวอกของพี่ผู้ชายคนนี้จริง
นี่คืออะไรอะตำรวจเขาไปเรียกขอตรวจบัตรหรืออะไรเหรอ?

คือผมเข้าใจพี่เขาคุณดูสภาพการจราจรแต่ว่าที่ไม่เข้าใจก็คือ

มันมันที่เปิดโล่งไปหน่อย
หรือพี่เขาอยู่ พี่เขาอยู่เลนกลางหรือเปล่า กลางถนนเลย
เขาไม่ไปริมฝั่งข้างทางหรือมันไปไม่ได้แล้ว
พี่เข้าใจอย่างเดียวว่าไปไหนไม่ได้

หน้าก็ติดหลังก็ติดคุณผู้ชม
หรือเขาคิดว่าขับรถบรรทุกมารถใหญ่

ก็ไม่มิดหรอกพี่ถ้าพี่ยืนขนาดนี้
นี่ครับรถติดเป็นเหตุสังเกตได้
ความอดทนฉันเลยไม่มีจัดซะเลยนะครับ
เหตุเกิดที่ไฟแดงแยกคลองรังมุ่งหน้า
สี่แยกสามทหารกบินบุรี
ตะบนท่าตูมศรีมหาโพธิปราจีนบุรีครับ

นายชาตรีกองคำคนขายพวงมาลัย
เขาถ่ายคลิปเอาไว้เขาเล่าบอกว่าโอ้โหพี่
ช่วงนั้นรถมันติดหนาแน่นจริง

แล้วเขาก็ปัสสาวะกลางถนน
เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
เข้าใจว่าพี่เขาคงอั้นไม่ไหวแล้วจริง
เพราะว่ากว่าจะไปถึงปั๊มมันอีกไกลพี่ไกล

คนที่เขาขายพวงมาลัยที่เขาถ่ายคลิป

ไม่มีเจตนาที่จะทำให้เสียหาย

รู้สึกเอ็นดูเท่านั้นเองลองฟังเขาหน่อยฮะ

ก็ได้แอบถ่ายก็ต้องขอโทษ
มาตรงณที่นี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ

โดยสวัสดิภาพกันทุกท่านนะครับ

ดอมไม่ต้องเอ็นดูพี่แบบนี้นะ
ถ้าเราไปด้วยกันแล้วพี่จะมีความจำเป็นต้อง

ต้นไม้ในอะไรแบบนี้ดอมไม่ต้องเอ็นดูพี่ด้วยกัน
คลิปเอาไว้ อ่า โอ้โห แต่เดี๋ยวนี้ มันมีอุปกรณ์ เมื่อก่อนอะไรนะ ผมจะดึงตัวพี่ไว้ อยู่ในรถก่อนพี่เบิร์ต เออเอามาในรถนี่แหละ จัดในรถเลย ครับ

ติดรถเอาไว้เดินทางไกล

มันจะลำบากนิดนึงจะให้พี่อธิบายจริงใช่ไหม?